ดูเรื่องราวนี้กันหน่อยค่ะที่เชียงใหม่เป็นกลุ่มวัยรุ่นนะคุณผู้ชม
ไปก่อเหตุคือเอาหนังสติ๊กเนี่ยไปยิงยิงรถชาวบ้านเขาจนกระจกแตกเลยค่ะ
แล้วก็เขียนข้อความนี่คุณผู้ชมเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้น
โดยในโพสต์เนี่ยนะคะก็ระบุบอกว่าใช้หนังสติ๊กยิงรถชาวบ้านหาเรื่องไปทั่ว
คนกลุ่มนี้ต้องการอะไรเป็นกลุ่มบุคคลอันตราย
จับได้แล้วสามคนยังมีอีกสองคนที่หลบหนี
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นเมื่อค่ำวันเสาร์ที่ผ่านมา
ค่ะ กลุ่มวัยรุ่นนะเขาเอาอาวุธก็คือหนังสติ๊ก
แล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์ไปหาเรื่องชาวบ้านที่ถนนอำเภอชัยปราการ

มาหาเรื่องกับกลุ่มนักกีฬาฟุตบอลที่สนามฟุตบอลแสงจันทร์
เอาหนังสติ๊กยิงรถนักบอลแล้วก็ยิงรถชาวบ้าน

เจ้าหน้าที่จับกลุ่มมาได้แล้วตอนจับกลุ่มได้
เห็นไหมเนี่ยอาวุธที่เขาใช้ในการก่อเหตุ
ปรากฏว่าตอนนั้นมีสองคนหลบหนีไป
แล้วก็บอกด้วยว่าถ้าเกิดว่าใครเจอ
ให้แจ้งมาหน่อยที่โรงพักชัยปราการ

ก็พอมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้เนี่ย
ทีมข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไปดูในจุดที่เกิดเหตุ
ข้อมูลเบื้องต้นเนี่ยนะคะเยาวชนที่ก่อเหตุเนี่ย
เคยมีเรื่องทะเลาะวิวาสในพื้นที่
เพราะว่าเยาวชนนี้เขาขี่มอเตอร์ไซค์มา

เล่นฟุตบอลที่สนามย่าตรงร้านแสงจันทร์
ทีนี้กลุ่มวัยรุ่นนี้เขาก็เลยเอาหนังสติ๊ก

กระจกหลังร้าวทั้งบานเลยค่ะ
ผู้เสียหายเขาก็มาแจ้งความที่สพชัยประการนะคะ
ส่วนที่จับกลุ่มได้แล้ว
เป็นเยาวชนอายุสิบห้าปีคนนึง
ที่เหลืออีกสองคนหนีออกจากพื้นที่

ตอนนี้ตำรวจก็อยู่ระหว่างการตามตัวนะคะ

มีกระเป๋าสะพายสีแดงสนับมืออันหนึ่ง
หนังสติ๊กอันหนึ่งแล้วก็ลูกแก้วอีกยี่สิบเมตร
น้องวัยสิบห้าที่โดนจับกุมเนี่ยนะ
น้องเขาบอกว่าผมยิงหนังสติ๊กเข้าไปก็จริง

เพราะว่ามีกลุ่มวัยรุ่นที่เคยมีเรื่องกันนั่นน่ะ

ดังนั้นค่ะอีกสองคนตอนนี้เจ้าหน้าที่กำลังตามตัวอยู่นะคะ